อีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ เมื่อวานนี้เรานำเสนอเรื่องราวของคุณยายที่เดินแจกยาหม่องนะคะ นั่งรถเมล์มา เมื่อวานนี้ก็มีคนไปพบคุณยายไปซื้อยาหม่องเพิ่ม แล้วก็ยังคงเดินหน้าแจกยาหม่องอย่างต่อเนื่องค่ะ หลังจากเมื่อวานนี้เรานำเสนอคลิปคุณยายยืนแจกยาหม่องข้างพระบรมมหาราชวังให้กับประชาชนที่มาร่วมถวาย
อาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ล่าสุดมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งชื่อใบเฟิร์นกันกมลได้โพสต์ภาพและคลิปขณะเจอคุณยายอีกครั้งที่ร้านคลังยาบางประกอกขณะซื้อยาหม่องจำนวน ยี่สิบห้า กล่องไปร่วมแจกผู้คนเมื่อช่วงสายวันนี้นะคะ
นางสาวกันกมลนวไตรลาภพบคุณยาย เล่าว่าจากการสอบถามคนในร้าน ได้ความว่าคุณยายท่านนี้อายุ เจ็ดสิบเก้า ปีค่ะ แล้วก็มีเจตนารมณ์แน่วแน่ว่าอยากที่จะไปแจกยาหม่อง เพราะว่าทำแล้วมีความสุข
เมื่อคุณยายซื้อเสร็จ นางสาวกันกมลจึงช่วยคุณยายหิ้วถุงยาหม่อง ข้ามสะพานลอยไปส่งขึ้นรถเมล์สาย สามสิบเจ็ด มุ่งหน้าไปยังสนามหลวงค่ะ
ทั้งนี้นะคะนางสาวกันกมลยังระบุว่าคุณยายมีเหล็กดามที่ขาซ้ายค่ะทำให้เวลาเดินไม่ค่อยสะดวกเหมือนคนปกติ ซึ่งถุงยาหม่องที่ช่วยถือไปนั้นก็หนักพอสมควรสำหรับคนสูงอายุแต่คุณยายกลับบอกว่าไม่หนักเลย ดังนั้นถ้าใครพบเจอคุณยายอยากให้ช่วยกันรับยาหม่องของคุณยายเพื่อให้คุณยายได้ชื่นใจอย่างที่ตั้งใจไว้